สาววัยยี่สิบสี่ปีสุดทนกับหนุ่มโรคจิตคนหนึ่งนะ
โทรตามตื้อเพื่อจะเล่นเซ็กโฟนกับเธอมาเป็นปีแล้วนะครับ
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ทั้งเปลี่ยนเบอร์ก็แล้วบล็อกเบอร์ก็แล้ว
ไอ้นายคนนี้ก็ยังตามเบอร์มาถูก
ไม่รู้ตามมาได้ยังไงฮะจนกระทั่งโทรมาขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอ
เธอไปปรึกษาญาติแล้วบอกเอาล่ะ ญาติญาติทุกท่านเราวางแผนกันเองเลย
เขานัดที่ไหนนัดที่โรงแรมใช่ไหมไป
แต่ไปกันทั้งหมดเลยนะทั้งญาติทุกคนเลยนะ

เกิดเป็นภาพเมื่อกี้นะฮะเป็นนาทีที่ญาติของหญิงสาวผู้เสียหายรวบตัวหนุ่มโรคจิต
ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งริมถนนจรรยานนท์
ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก่อนที่จะแจ้งให้ตำรวจเข้ามาควบคุมตัวนะครับ
ผู้ต้องหาคือนายพงคณิตเจงชั่วอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ถูกคุมตัวนำไปสอบสวนที่สพบางปะกงครับ
หญิงสาวอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่เราต้องเบอร์หน้าเมื่อสักครู่นี้ให้การนะครับ
บอกว่านายพงคณิตใช้โทรศัพท์โทรมาหาเธอ
เพื่อขอเล่นเซ็กโฟนมานานเป็นปีแล้ว
เธอบอกเธอเปลี่ยนเบอร์หลายครั้งแล้วนะ
รวมทั้งบล็อกเบอร์นายพงคณิตไปแล้ว
แต่นายพงคณิตก็ยังเปลี่ยนเบอร์
โทรมาหาเธอได้ตลอดทุกวันเลย
โดยทุกครั้งและทุกวันจะขอมีอะไรด้วย
ขอมีเซ็กโฟนด้วยก็ยังดี
อะไรแบบนี้นะฮะจนเธอทนไม่ไหวจริงนะครับ
โดยเมื่อวานนี้นายพงคณิตโทรมาอีกแล้ว
ขอมีอะไรด้วยโดยคราวนี้นัดนะ

เอาล่ะตัวผู้หญิงจึงปรึกษาญาติพี่น้องว่าเอาไม่ไหวจริง

ญาติญาติมาช่วยกันจับตัวคนนี้เลย
จึงซ้อนแผนทำตาม การแนะ
ทำตามการนัดของผู้ชายคนนี้
เขาอยากให้ทำอะไรทำตามโอนอ่อนผ่อนตามสักนิดนึง

ก็เลยจะไปที่โรงแรมก็นัดเลยอ่าพงคณิตมาเลยมาที่โรงแรมได้เลยนี่รออยู่ โดยนายพงคณิตเนี่ย
ก็ขับรถกระบะเลี้ยวเข้ามาในโรงแรม

ทันใดทันทีนั้นทางญาติเนี่ยนะครับ
ก็รุมเข้าไปจับตัวเอาไว้แล้วก็โทรแจ้งตำรวจนะครับ
นายพงคณิตให้การว่าได้โทรเล่นเซ็กโฟนทุกวันจริง
และไม่คิดว่าจะถูกจับตัว

โทรแล้วก็ถามแล้วก็นัด มาโรงแรมบอกว่ามาโรงแรมไหมอะไรเงี้ยครับ โทรโทร บอกเขาว่าไง

เพื่อนของผมอะครับ

แต่ว่าผมผมก็ไม่เคยเจอกับเขาหรอก

อืม แล้วทำอย่างนี้บ่อยไหม

ควรอย่างเงี้ย ก็ออกจะ ก็บ่อยเหมือนกันนะครับแต่แต่ว่า
เดือนหนึ่งอาจจะประมาณสองครั้งสามครั้งครับ แล้วเราโทรเล่น sex phone จริงป่ะ
ผมผมก็จริงครับแต่ว่าเขาเขาก็วางวางวางเขาไม่อะไรหรอกครับ บางคน
ครั้งนี้เราเราเข้ามาโรงแรม เราก็บอกว่า ผมก็บอกเขาว่า
อะไรไปโรงแรมกันไหมอะไรเงี้ยครับ ครับ อ๋อชวนเข้ามาโรงแรม
ขึ้นห้องยัง ยังไม่ได้ขึ้นเลยจ่ายตังค์ยังไม่ได้ทอนเลยครับ
โอ้โห ยังไม่ได้ขึ้นเลยจ่ายตังค์ไปแล้วยังไม่ได้ทอนเลย
ญาติแสดงตัวมาก่อน ญาติแสดงตัวเข้าจับกลุ่มก่อนนะฮะ
นายพงคณิตยังยอมรับอีกนะครับว่าเพิ่งเสพยาบ้ามาสองวัน
ซึ่งทุกครั้งที่เสพก็จะเกิดอารมณ์ทางเพศ

ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญ
และเสพยาส่งดำเนินคดีต่อไป
แต่ถ้าเป็นเรื่องของจิตใจจะต้องได้รับการบำบัด

หรือว่าเรื่องของยาเสพติดที่ต้องได้รับการบำบัด
ก็จะส่งต่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป